ไปดูเรื่องราวของหนุ่มโรงงานคนหนึ่งครับ

ทำยังไงหาไม่ได้ไปซื้อส้มตำอ่า

กระชากสร้อยคอของพ่อค้าเลย

ดีเขาไม่เอาสากฟาดนะเออนะฮะ

นะครับตำรวจโรงพักหนองขามเข้าไปคุมตัว
นายธนวุฒิสิงห์แววอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะก็เป็นนุ่มโรงงานที่หนึ่งครับ
ก็ไปก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงของนายสังวานทุมทอง
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายส้มตำอยู่ที่บริเวณริมตลาด
ศรีภาชนะนะครับในตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นายสังวานพ่อค้าส้มตำเนี่ยบอกว่า ขณะที่กำลังนั่งหันหลังปลอกมะละกออยู่เนี่ย
ผู้ต้องหาก็เดินมาสั่งพ่อค้าเอาส้มตำครกนึง
แล้วก็ไปจอดรถจักรยานยนต์อยู่ใกล้ใกล้จังหวะนั้นเนี่ยเขาหันหลังอยู่ใช่ไหม
คนร้ายก็เลยกระชากสร้อยคอทองคำไปแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แต่เขาวิ่งตามทันนะคุณผู้ชมคิดดูสิแล้วก็กระโดดคว้าคอของคนร้ายเอาไว้ได้
รถจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยพุ่งไปชนกับรถยนต์ของชาวบ้านที่วิ่งสวนมา
แล้วสุดท้ายคนร้ายก็ไปไม่รอดนะครับ
ในขณะที่นายธนวุฒิผู้ก่อเหตุให้การว่า
นี่ครับผมเป็นพนักงานโรงงานที่ตำบลบ่อวิน
ก่อเหตุไปเพราะว่าเครียดหาเงินไปคืนเพื่อนไม่ได้ยืมเพื่อนมาหมื่นห้า
พอเพื่อนทวงก็ตัดสินใจทำยังไงดีก็เลยไปก่อเหตุขี่รถวนไปวนมาดูเหยื่อก่อน
แล้วก็ลงมือกระชากสร้อยคอครับ
รู้สึกผิดนะฮะตำรวจค้นตัวก็ไปพบสร้อยแล้วครับ
ของกลางซุกอยู่ในกระเป๋านะฮะก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ